หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย

กรณีที่โพสต์เฟซบุ๊คทำให้เกิดความเสียหายค่ะ
ส่วนประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคม

ก็เดินทางกลับมาจากประเทศคิวบาร์
ถึงเมืองไทยนะคะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคสมาคมกีฬา
มวยสากลแห่งประเทศไทยมารอรับ

จากนี้คงจะต้องมีการพูดคุยกับนักกีฬา
เรื่องความเหมาะสมในการเล่นโซเชียล

ก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขค่ะ
สมาคม ยุคนี้นะโดยเฉพาะผมรับผิดชอบ
ต้องถามเขานะ ยังไม่ได้คุยกันแต่ว่าแน่นอนแหละ สมาคมก็ กระทบนะก็ท่านก็ต้องไปหาข้อข้อเท็จจริงเอานะว่าเป็นยังไงแต่ผมมั่นใจนะว่าสมาคมเนี่ยล้อมเต็มที่ตอนนี้นะ
ทำทุกอย่างมีแผนงานมีโครงการ

คิวบาร์หาซื้อลำบากค่ะส่วนอินเตอร์เน็ตก็ช้า
เป้าหมายของทีมกำปั้นไทยต่อไปนะคะก็คือการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศมาเลเซียในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
ตั้งเป้านะคะจะกลับไปเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้ได้
ซึ่งหวังจะคว้าขั้นต่ำสามเหรียญทองจากหกรุ่น
หลังจากครั้งที่แล้วที่ล้มเหลวได้เพียงแค่สองเหรียญทองค่ะ